พี่ป้านะอาระวังสายตากันให้ดีคุณผู้ชมค่ะ
เรามาดูนี่ก่อน คืออย่างนี้เมื่อวานเดี๋ยวไป ดูอะไรอะ
รายการเราเนี่ยค่ะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นมาที่งานนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบห้างแตกไปเลยค่ะ
เหล่าซุปตาคนดังนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคู่พี่มนต์แคนแก่นคูณ
พี่ไมค์พี่รมพร พี่ต่ายอรไทย พี่ไผ่พงศธรลำเพลินวงศกร หญิงลีศรีจุมพล แซคชุมแพ อุ๊ยมีแต่ตัวแม่ตัวพ่อ
แล้วก็อีกมากมายมาเปิดตัวอัลบั้มถนนคนโปรดมี
พ่อแม่พี่น้องมาทักทายเนี่ยบางคนติดตามบันเทิงไทยรัฐด้วย

เป็นไงคุณผู้ชมเรียกว่าห้างแตกจริงค่ะ
โปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์ของศิลปินแห่งชาติครูสลาคุณวุฒิ
ตั้งใจจับศิลปินต่างคั่วต่างค่ายมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ
พี่มนต์แคนคู่กับลำเพลินอันนี้เป็นเพลงแรกเลยนะ
พี่ตายอรไทยคู่กับครูเต้ย
หญิงลีคู่กับแซคไผ่พงศธรคู่กับคุณเฟิร์น
พี่ไมค์เนี่ยคู่กับรำไพแสงทอง
คุณแม่ลำไพรเนี่ยเสียงดีมากนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้บนเวทีนะคะนอกจากจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสนุกสนาน

ซึ้งใจ เรียกว่าบ่อน้ำตาน้ำตาแตกเลยค่ะ เออนะคะต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ คือลำเพลินวงศกรค่ะ ที่เขานั่งดั้งอยู่ด้านหลัง ค่ะ อุ้ยสิไฮ

ที่แบบเสยผมนะคะอันนี้ค่ะคือลุกขึ้นมาแล้วก็มากราบแบบครูสลาเลย คือต้องบอกว่า
มีอยู่ช็อตหนึ่งครูสลาก็พูดเล่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ บอกว่าเพลงแรกเนี่ยอยาก
ให้แบบเอ่อลำเพลินมาร้องเพลงกับมน แคน เพราะว่าคือเป็นคนที่แบบว่าผลักดันเข้าสู่วงการ แล้วคือตลอดที่ผ่านมา เจ็ดแปด ปีลำเพลินไม่เคยรู้เลยว่า จ้ะอ๋ อค่ะ
เนี่ยแหละครูสลาเป็นคนผลักดัน ใช่คือแบบ ว่าเป็นเป็นแบบเขาเรามันติด อยู่ในใจ อยู่โอ้ ใช่ค่ะ เอาเหร อ เหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ว่า เออพี่มน แคนร้องกับน้องคนนี้ สิลองดูสิ
ที่สำคัญนะคะก็คือได้มาร้องกับพี่มนต์แคนซึ่งเป็นไอดอลของเขาด้วยค่ะ
งานนี้นะคะก็เป็นตามภาพที่เห็นแล้วค่ะ
ทั้งครูทั้งลำเพลินทั้งแบบว่าพี่มนต์แคนแบบน้ำตาแตกกันเลย

มีผมได้คำตอบอะไรสักอย่าง ค่ะ
เป็นน้องชายที่มากความสามารถที่มาวันนี้ได้ก็เพราะความสามารถด้วย
ทั้งร้องทั้งแต่งเพลงทั้งเล่นดนตรี อยากให้ลำเพลินรู้ว่าตัวเองเป็นคนเป็นคนสำคัญ เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นคนสำคัญก็จะได้รักษามัน
ใจที่ที่ลำเพลินพูดออกมา ประสบความสำเร็จนะครับปรบมือให้ลำเพลินด้วยครับ โอ้ยคู่กับไห้นะ สุดยอดมากครับ เห็นไหม คุณสลาบอกว่าคู่ว่าให้นำเลย เออ โอ้โห เออเศร้าเศร้าเศร้า
ให้หลายคอยสิให้ตาม คุณผู้ชมแล้วแบบพี่แจ๊กกะลีนก็ไปงานนี้ด้วยเลยได้สัมภาษณ์ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าบ่อนน้ำตาแตกตามเลยทั้ง
เรื่องลูกศิษย์ใช่นะคะโดยโปรเจกต์ในครั้งนี้นะคะต้องการให้เป็นตัวแทน
สารความสุขไปยังแฟนเพลงค่ะ เพื่อให้กำลังใจทุกคนที่ต่อสู้กับชีวิตในทุกวันนี้ ให้เดินไปข้างหน้าแบบเพลินๆแบบสู้แบบมีรอยยิ้มและ
ความสุขแบบนี้แหละค่ะฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อยากให้ทุกคนเติมความสุขให้กับหัวใจตัวเอง
ไม่ว่าแต่ละวันจะยากแค่ไหนก็ตาม
ถ้าคิดไม่ออกก็บอกแอปเถิดครับ

นี่นะคะเรียกว่าคึกคักจริงค่ะ

ถามเรื่องประเด็นแบบประเด็นเรื่องรถหรูเนี่ยค่ะที่โดนเต็นต์สวมทะเบียนปลอมมาให้ค่ะ
ทำให้โดนเจ้าหน้าที่มายึดทรัพย์ค่ะ ก็เป็นข่าวคราวกันไปค่ะ
ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะก็ได้เงินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเจ้าตัวก็บอกว่ารู้สึกโล่ง
แล้วก็สบายใจที่ไม่สูญเงินแล้วก็ศูนย์รถด้วยเพราะว่ารถก็ได้มาด้วยค่ะ
รถแพงมากนะ แปด ล้านกว่าบาทค่ะ บอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของผมเลยล่ะครับ อืม ค่ะ ก็ได้รถแล้วก็ได้รถคันเก่าผมแล้วก็เงินที่เอาไปไปปิดคืนหมดแล้วครับ ครับทางทางเต็นท์ก็รับผิดชอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับตกใจครับตกใจครับเพราะว่า เราก็ไปซื้อแบบเรา
ก็ไม่คิดว่าจะมีแบบตำรวจมีอะไรมาบ้านอย่างนี้ครับ

ก็ฝากก็ฝากกับหลายคนที่จะซื้อรถนะครับ

อยากให้เช็คให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ
นี่ก็เป็นบทเรียนราคาแพงครับได้รถคืนแล้วก็ได้เงินคืนนะครับ ได้รถคืนแล้วก็ได้เงินคืนนะครับ นะคะ ส่วนประเด็นที่มีชาวเน็ตเข้ามา
ลลี่เรื่องหน้าตาของลูกสาววัยขวบเศษ อันนี้ไม่ควรนะ ก็มาเขียนบอกว่าพ่อแม่ทำหน้ามามากขนาด เดี๋ยวนะ น้องอายุขวบกว่าโดนแล้วเหรอ
ไหนโอ้ลูกสาวออกมาบ่เหมือนเลย โอ้ยครูเต้ยบอกว่าตอนแรกก็ไม่โกรธนะคะพยายามปล่อยวางไม่สนใจไม่ได้เครียดถามว่าคิดจะดำเนินคดีไหมครูเต้ยบอกว่าไม่ครับ ฮะ

เขาสบายใจไปเลย แต่เอาจริงๆก็อย่าไปว่าเด็กเลย เด็กแค่ขวบนึง จริง ค่ะ แต่น้องน่ารักนะ น้องน่ารักมากเลยนะ ปล่อยให้เขาสดใสตามวัยเขาดีกว่า